นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบกับโบราณสถานสำคัญ
โดยพบว่าพนังกั้นน้ำสามด้านยังคงมีความมั่นคงแข็งแรง
แต่เป็นห่วงบริเวณด้านหน้าที่ติดกับบ้านเรือนประชาชน
เป็นจุดที่น้ำยังสามารถทะลักเข้ามาได้
ซึ่งเบื้องต้นทางอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
จะทำคันดินเสริมป้องกันไว้ก่อน
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่โยธาธิการจังหวัดจะเข้ามาตรวจสอบอีกครั้ง
และพนังกั้นน้ำยังสามารถรับปริมาณน้ำได้อีก เก้าสิบ เซนติเมตร
ส่วนบริเวณเกาะเมืองมีพื้นที่ สิบสี่ ตารางกิโลเมตร
มีถนนอู่ทองกั้นเอาไว้ มีบางจุดที่ต่ำ
ทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาจะเข้าทำคันดิน
เพื่อป้องกันน้ำเอ่อเข้าท่วม